เพลงของพี่อ๊อฟอะไรนะแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจใช่ไหมคะ
นี่ค่ะยิงปืนขึ้นฟ้าทะลุถึงฝ้าเพดานค่ะ
ลูกปืนงานบุญหวิดสร้างบาปอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรที่ภูเก็ตนั่นแหละค่ะ
เขามีการจัดงานเทศกาลกินเจใช่ไหมคะ
บางคนก็เข้าใจว่าถ้ายิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย
เป็นการฉลองในเทศกาลกินเจ
แต่จริงแล้วเนี่ยวิธีการคิดแบบนี้คือเข้าใจผิดไง
มันกลายเป็นว่าอาจจะคุณอาจจะเป็นฆาตกรได้นะ

คุณเห็นไหมภาพหัวกระสุนและฝ้าเพดานมีร่องรอยทะลุจากหัวกระสุนด้วยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งซึ่งอยู่ในท้องที่ภูเก็ตนี่เห็นไหม
เขาเอามาโพสต์ค่ะพร้อมกับแคปชั่นระบุบอกว่า
พิกัดบางเหนียวกินเจเขาให้เล่นประทัดไม่ใช่ให้ยิงปืนขึ้นฟ้า
ฝากตรวจสอบด้วยโชคดีที่ไม่มีใครอยู่บนที่นอนนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วทีมข่าวก็ต้องลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุอยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
ไปพบกับคุณนิรมนต์เจ้าของบ้าน
ก็พานักข่าวไปดูฝ้าเพดานที่มีร่องรอยทะลุภายในห้องนอนนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามสมาชิกในครอบครัว
คุณนิรมนต์บอกว่าคือกลางดึกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
อาม่านอนอยู่อีกห้องหนึ่งจู่ได้ยินเสียงดังปั้ง
นึกว่ามีของหล่นกระทั่งตอนเช้าก็เลยเดินเข้าไปดู
เห็นว่าฝ้าเพดานเนี่ยมีรอยทะลุแล้วก็บนเตียงนอนเนี่ยพบหัวกระสุนปืนตกอยู่บนเตียงนอนด้วย
แต่แม่เจ้าเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครบาดเจ็บ
เพราะปกติห้องนอนห้องนี้จะมีเด็กอยู่นะคะ

หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไปแล้วนะคะที่โรงพักเมืองภูเก็ต
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ออกมายิงปืนเพื่อรับเทพเจ้าในช่วงเทศกาลกินเจ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากเตือนไปยังคนที่ทำบอกว่า
คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นด้วย
เข้าใจว่าเป็นช่วงเทศกาลกินเจมีการจุดประทัดเฉลิมฉลอง
แต่การใช้ปืนยิงถือว่าไม่เหมาะสม
เพราะมีโอกาสกระสุนจะตกไปที่บ้านหลังคาคนอื่น
หลังคาบ้านคนอื่นเสี่ยงเกิดอันตรายอย่างมาก
แล้วการกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมาย
นะคะยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยท่านอย่าคิดว่า ไม่มีใครเป็นอะไรนะ
แต่มันพอมันตกมาแบบนี้น่ากลัวนะ